เอาล่ะไปดูเรื่องราวของเด็กดีต้องชื่นชมกันบ้างนะคะ
จังหวัดเลยค่ะที่เมืองลบบุรีค่ะเด็กมสามคนนึงนะคะ
เก็บเงินได้เป็นจำนวนสี่หมื่นบาทแล้วก็ส่งคืนเจ้าของด้วย
ส่วนเด็กนักเรียนมหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์นะคะเก็บสร้อยคอทองคำหนักสองบาทได้
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจค่ะเพราะว่าแม่สอนมาว่าถ้าไม่ใช่ของเราห้ามเอาไปเด็ดขาด

นี่คือเด็กดีศรีเมืองช้างน้องมาร์คหรือเด็กชายอภิเดชสร้อยจิตอายุ สิบสี่ ปี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับแปดโรงเรียนรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้นะคะน้องมาร์คทำความดีเก็บสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
แล้วนำส่งให้กับเจ้าหน้าที่ประกาศตามหาเจ้าของมารับคืน
น้องมาร์คเล่าว่าเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะได้ขี่รถจักรยานยนต์จะไปซื้อของที่ตลาดสด
พอไปถึงสังเกตเห็นถุงสีแดงเล็กตกอยู่บนฟุตบาท
ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปหยิบขึ้นมาเปิดดูเอาละค่ะปรากฏว่าเป็นสร้อยคอทองคำค่ะ
จึงรีบไปพบตำรวจจราจรเพื่อให้พาไปแจ้งความหน่อย
แล้วก็ให้ช่วยตามหาเจ้าของด้วยนะคะโดยไม่คิดอยากได้
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแม่สอนไว้ว่าถ้าไม่ใช่ของเราอย่าเอามาเด็ดขาด

ค่ะ นางปวันรัฐบุญหนุนครูที่ปรึกษาค่ะเขาเล่าว่าเด็กชายอภิเดช
เป็นเด็กที่ชื่นชอบในการทำกิจกรรมมีนิสัยดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น
ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นความดีที่น่ายกย่องมาก
แม้ทางบ้านของน้องมาร์คจะมีฐานะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
แต่ไม่เก็บทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองค่ะ
เก็บได้แล้วก็นำไปคืนเจ้าของ
จึงเป็นความดีที่ควรยกย่องและให้เยาวชนเอาไปเป็นแบบอย่างด้วยนะคะ
เช่นเดียวกันที่จังหวัดลบบุรีค่ะ
เด็กชายวสินวิไลปานอายุ สิบสี่ ปีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา
ปีที่สามโรงเรียนบ้านท่าดินดำจังหวัดลบบุรี

เดินทางเข้าพบตำรวจภูทรชัยบาดานนะคะ
หลังจากที่เด็กชายวศิลป์เก็บเงินได้จำนวน สี่หมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ บาท
บนถนนสายลำนารายท่ามะนาวค่ะ
แล้วก็นำส่งมอบให้กับตำรวจเพื่อติดตามส่งคืนเจ้าของเงินได้
ต่อมาตำรวจสามารถติดต่อเจ้าของเงิน
แล้วก็ได้เดินทางมารับเงินคืนด้วยตัวเองนะคะ
ทราบชื่อก็คือนางสุวรรณีกุยเกิดอายุห้าสิบสามปีค่ะ

ขณะที่เขาออกไปปั่นรถจักรยานเล่นในตลาดลำนาราย

มีทั้งธนบัตรใบละ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย บาท

แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันว่าจะนำเงินไปมอบคืนให้กับตำรวจ
ดีมากเลยเนาะด้านนางสุวรรณีเจ้าของเงินเขาบอกว่าดีใจค่ะ
ที่ได้เงินคืนและก็ต้องขอชื่นชมเด็กชายวศิลป์
ซึ่งทำความดีสมควรได้รับการยกย่องเป็นตัวอย่างที่ดี

แล้วก็ให้กำลังใจเด็กไป สองพัน บาท
เอาล่ะ ปรบมือตามธรรมเนียมของเราปรบมือชื่นชมกันตาม